พาไปกินบุฟเฟ่คราวนี้เป็นบุฟเฟ่ก๋วยเตี๋ยวไก่
บุฟเฟ่ข้าวมันไก่แบบโอ้โห
เครื่องแน่นจัดเต็มคอไก่มาหมดเลย
นี่คือก๋วยเตี๋ยวไก่ข้าวมันไก่บุฟเฟ่นะครับ
กินกันจุใจที่ร้านเจริญพุง

เป็นร้านของคุณนิพัฒน์ฉันทดารานะคะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระและข้าวมันไก่บุฟเฟ่
อยู่ถนนจิระสายบุรีรำนางรองนั่นเอง
เพิ่มทางเลือกแล้วก็เอาใจคนที่ชอบทานแบบบุฟเฟ่ในราคา
เท่ากับอาหารจานเดียวคุณ
ถ้าเกิดลูกค้าสั่งก๋วยเตี๋ยวหรือว่าข้าวมันไก่นะ
ชามละจานละสี่สิบบาท

ก็จะสามารถเติมข้อไก่ตุ๋นผักต้มผักสด

อิ่มไม่อั้นอย่างเดียวไม่พอ
ร้านนี้เขายังอิ่มแบบอร่อยสุด

ที่สำคัญน้ำซุปเนี่ยอื้อหือ
เข้มข้นกลมล่ะค่ะคุณค่ะ

เจ้าของร้านการันตีว่าอร่อยแบบ

ใครอยากชิมอยากทานไปกันเลย
ร้านเปิดทุกวันเก้าโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่ง
โทรสอบถามหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างเลยจ้า